ต่อไปนี้ไม่ใช่นิทานปรำปราเรื่องเสือสมิงแต่อย่างใด

ผู้ชายคนนี้เป็นชายชาวกะเหลี่ยงบ้านปีล็อกขี้
เขาเล่าวินาทีที่เขาต้องสู้กับเสือโครง
เสือโครงมันมากันสามตัว
แต่หนึ่งตัวที่เขาต้องสู้กับมัน
สู้กับมันนะจนกระทั่งเขาเนี่ยอาศัยจังหวะ
ปีนหนีขึ้นต้นไผ่รอดตายมาได้ดูแขนนี่

ใช่ฮะโอ้โหเหลือมาแค่นี้เนี่ย

คือแค่นี้สุดยอดจริงสู้กับเสือมา
เสือนะเสือโครงตัวใหญ่นะ

นี่ครับแผล ทั่วตัวเลยเห็นไหมโอ้โ ฮ
นี่ครับไล่กันมาตั้งแต่แขนสองข้าง
ตาซ้ายตาขวาลำกอตามลำตัวของนายหวาน
ในหวานไม่มีนามสกุลนะอายุสี่สิบหกปี
เป็นชาวกะเหลี่ยงบ้านปีล็อกขี้หมู่สี่ตะบนปีล็อก
อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีครับ
ถูกส่งตัวเข้ารักษาที่โรงพยาบาลทองผาภูมินะฮะ
แล้วก็ย้ายมารักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลพยุหะเสนา
โดยระบุบอกว่าถูกเสือโครงทำร้าย
เหตุเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมที่ผ่านมานะครับ

คราวนี้หมออนุญาตให้กลับบ้านได้แล้ว
แล้วก็นัดมาตรวจบาดแผลอีกครั้งนะครับ

ในหวานเล่าแล้วเริ่มเล่าแล้ว
บอกว่าวินาทีที่เผชิญกับสัตว์ร้ายนะ
คือเขาออกไปพร้อมกับหมาสามตัว
ออกจากหมู่บ้านไปดูควายที่เลี้ยงไว้
ระหว่างเดินทางกลับบ้านปรากฏว่าเจอเสือโครงสองตัวก่อน
ตัววิ่งไล่ตามมาครับจึงพยายามวิ่งหนีนะฮะ
จึงพยายามวิ่งหนีแต่กลับมีเสืออีกตัวหนึ่ง
โอ้โหคุณผู้ชมครับยาวตั้งแปดศอก

อยากทำอะไรทำเลยใช่ไหมถ้าตัวใหญ่ขนาดนี้
ไหวอะ โอ้โหมันโผล่มา

มันมาขวางหน้าแล้วกระโจนเข้าทำร้าย
เขาบอกเขาดิ้นรนต่อสู้ต่อยมันบ้างชก

ใช่ฮะอยู่นานสักครึ่งชั่วโมงได้เขาเล่านะ
จนกระทั่งพาร่างของตัวเองขึ้นไปบนกอไผ่เลยรอดมาได้ฮะ
โชคดีที่ไอ้ไอ้สองตัวนี้ไม่ต้องไม่มาอยู่

ที่กูต่อสู้กับเขากูคนเดียว ตัวใหญ่ไหม

ชีวิตเลย ผมก็เออตัดสินใจก็ ตายก็ตายไม่ ไม่ตายก็อยู่นี่ก็ก็ตายเหมือนกันกูลงมาถึงไม่ไปก็กูก็กลับมา กูอย่าเดียว วิ่งเลยฮะ
กรมอุทยานมอบเงินช่วยเหลือในหวาน หนึ่งหมื่น บาทครับ
ขณะที่ค่ารักษาพยาบาลกับโรงพยาบาลทองผาภูมิประมาณ แปดพัน กว่าบาท

โรงพยาบาลพะหนอีกประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะฮะ
ส่วนประเด็นของเสือโครงที่มันเข้ามาในพื้นที่บ้านปิล็อกคี้เนี่ย
ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นผลมาจาก
แม่ ชายแดนเขาปะทะกันไง อ่า อืม
ชายแดนปะทะกันอยู่ไงระหว่างทหารกะเหลี่ยง

ทำให้เสือโครงมันอบพยพถิ่นฐาน
เข้ามาในผืนป่าฝั่งไทย
แล้วชาวบ้านเชื่อว่าตอนนี้นะ
น่าจะมีอย่างน้อยห้าตัวที่หลุดเข้ามาครับ
คือข่าวนี้ก็ขอส่งสัญญาณไปถึงชาวบ้านในแถบนั้นด้วยนะคะ
ก็คงต้องระมัดระวังแล้วล่ะค่ะนะคะ
ไปเจอแบบปะทะไปปะหน้ากันแบบนี้เลย
อันตรายจริงนะคะ